คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งเรื่องถ้าคุณผู้ชมจำได้เราเคยนำเสนอไปเนาะ
เรื่องต้นว่าอาถรรพ์อยู่ที่ชนบุรี
คือที่บอกว่าอาถรรพ์เป็นเพราะว่าต้นว่าต้นนี้เนี่ยนะคะ
มีคนไปผูกคอตายเป็นคนงานชาวกัมพูชาค่ะ
เขาไปเช่าห้องอยู่เป็นเหมือนเหมือนห้องพักที่อยู่ตรงข้ามต้นวาต้นนี้
เขาไปผูกคอตายที่ต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวกันกิ่งเดียวกันใช่
คนเป็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งตายทั้งหมดสามศพ
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณปีหกศูนย์ปีหกหนึ่งแล้ว
ใช่เหมือนปีละศพปีละศพปีละศพอย่างนี้
ทีนี้ที่บอกว่ามันอาถรรพ์เป็นเพราะว่า
มีคนงานชาวกัมพูชาค่ะเขาก็เช่าห้องอยู่กับแฟนนะ
ฝั่งตรงข้ามนี่แหละปรากฏว่าเขาฝันว่ามี
เรียกว่าผีต้นว่าแล้วกันนะเพราะไม่รู้ว่าเป็นใคร
เป็นเหมือนวิญญาณผู้หญิงชวนให้ไปผูกคอตายใต้ต้นว่า
ชวนเลยบอกว่าให้ไปผูกคอตายด้วยกันแล้วก็ไม่ได้เจอคนเดียวอะ
หนึ่งคนสองคนที่อยู่ในหอพักนั้นเจอกันหมดก็เลยไม่สบายใจ
รวมตัวกันถึงขั้นอันเชิญพระมาทำพิธีเชิญอดีตสับปะเหลอมา
เหมือนกับใช้วิธีทางคุณสัยแล้วอะค่ะ
แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าไอ้ต้นว่าต้นนี้
มันอยู่ในพื้นที่ของหน่วยงานราชการกรมชลประทานของชลบุรี
ไปตัดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เพราะมันจะกลายเป็นการบุกรุกไปอีก
ตอนแรกอดีตสับปะเหลอบอกว่าเดี๋ยวจะตัดต้นว่าแล้ว
สิบเก้าพฤษภาคม อืม ไปไปมามา
ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กรมชลประธานชนบุรีบอกว่าตัดไม่ได้
ต้นว่าต้นนี้อยู่ในพื้นที่ของทางราชการ

นอนไม่หลับกันเลยเพราะว่าไม่สบายใจ
เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดานะคะ
ซึ่งเราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐไปตามเรื่องนี้ให้นะคะ
ไปตามสาวโรงงานชาวกัมพูชาที่บอกว่ามีผีมาเข้าฝัน
ชวนเธอไปผูกคอตายค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้ไปคุยกับพระครูอุปถัมภ์ธรรมนิมิตร

ที่อยู่บนเขาใกล้กับต้นว่าด้วยนะคะ
วัดนี้เนี่ยนะถ้าเราอยู่บนวัดปุ๊บมองลงไปจะเห็นต้นว่าต้นนี้
ตั้งตรงานเด่นอยู่ต้นเดียวเลยส่วนถ้าเราไปยืนตรงต้นว่าแล้วหันไปทางวัด
จะไปตรงกับเมนเผาศพของทางวัดพอดีเหมือนกัน พระครูอุปถัมภ์นิมิตรเนี่ยนะคะ
ก็บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์เรื่องอาถรรพ์เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
มันตรงกันพอดีเลยถ้ามองจากต้นว่ามองไปปุ๊บก็คือยอดเมน
พระครูปฐมนิมิตรนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
ทางวัดเนี่ยเผาศพทั้งสามศพที่ผูกคอตายที่ใต้ต้นว่านี้เมื่อหลายวันก่อน
แล้วก็มีผู้หญิงชาวกัมพูชาเนี่ยที่เป็นสาวโรงงานฝันว่ามีผีมาชวนไปผูกคอ
เลยต้องมาขอให้อัตมาช่วยอาบน้ำมนต์ให้
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็ถามรายละเอียดว่าเอ๊ะแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอยู่ที่ไหน
พระท่านก็บอกมาก็เลยมีโอกาสได้ไปพูดคุย
กับสาวโรงงานชาวกัมพูชานะคะ
ชื่อนางสาวโซะแพะค่ะอายุยี่สิบหกปี

ตัวเธอรู้จักกับผู้ตายคนที่สามที่เป็นผู้หญิง
ไปผูกคอตายที่ต้นว่านี้เพราะว่าทำงานที่โรงงานเดียวกัน
แล้วก็อยู่คอนโดเดียวกันด้วยแต่คนละตึก
เวลาเจอกันทีไรเนี่ยนะคะคนตายก็จะชอบมาทักเธอว่าเออ
สวยจังเลยเพราะว่าเธอเป็นคนชอบแต่งตัวไง

หลังจากที่ผู้ตายผูกคอเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่วัน
นอนอยู่ในห้องกับแฟนประมาณสักตีสี่ค่ะ

เห็นวิญญาณของคนตายมานั่งอยู่หน้าประตู
ใส่กางเกงสีดำนั่งร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
เนี่ยหลังจากนั้นเธอก็บอกว่ามีเสียงคล้ายคนเคาะประตู

เหมือนเขาเรียกให้ไปหาให้เดินไปใกล้

เหมือนมีเงาดำอะไรสักอย่างนั่งทับไม่ให้ลุกขึ้นไป
สุดท้ายก็เลยต้องข่มตาหลับทั้งแบบนั้นนะคะ
จนเช้าตื่นมาก็รีบเล่าให้แฟนฟัง
ปรึกษากันว่าไปหาพระอาจารย์ที่วัดเขาชีธรรมนิมิตรดีกว่า

ก็เลยรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ
ขณะเดียวกันวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนี้อย่างที่บอกว่า
ตอนแรกเนี่ยสับปะเหลอบอกว่าจะมาตัดต้นไม้แล้ว

พอหน่วยงานแจ้งมาว่าตัดไม่ได้ก็รู้สึกไม่สบายใจเลยค่ะ
อยากให้ตัดมากเพราะรู้สึกว่าถ้าไม่ตัดเนี่ย

รอบก็เรียกชื่อ
เรียกชื่อโซแพะโซแพะสามรอบ
หนูก็เปิดไม่ได้หนูก็เห็นอยู่
ก็หนูไม่เปิดก็นั่งลงไห้อย่างเดียว

เขามาเรียกทำไมเรียกเรียกเฉย
เรียกก็ชื่อโซแพะสามรอบ

ก็ กูก็ตกก็โตก็ประมาณสามรอบแล้ว

หนูก็ขอตัดทิ้งเลย

ก็มีตัดทิ้งก็มีคนไปตลอดเลย

คุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราไปคุยกับนางสาวเซี่ยงไฮอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นสาวชาวกัมพูชานะคะ
บอกว่าญาติถูกวิญญาณจากต้นว่าอาถรรพ์ไปเข้าฝันชวนให้ไปผูกคอ
ญาติไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ตายทั้งสามศพที่ไปผูกคอตายใต้ต้นว่าก่อนหน้านี้เลย
แต่ทำไมอยู่ดีวิญญาณมาเข้าฝันชวนให้ไปผูกคอตาย
ก็มีการเอาภาพตอนที่ทำพิธีรดน้ำมนต์มาให้ทีมข่าวดูนะคะ
ซึ่งตัวญาติเขาเองเนี่ยได้ไปรดน้ำมนต์ที่วัดเขาชีธรรมนิมิตรเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
นางสาวเซี่ยงไฮบอกว่าญาติของเธอเป็นผู้หญิงนะคะ
ก็ถูกวิญญาณมาเข้าฝันให้ไปผูกคอที่ต้นว่า
พี่สาวก็ละเมอลุกขึ้นจากเตียงเลยนะถึงขั้นเดินไปเอาเชือกในห้อง
แล้วก็เดินออกจากห้องไปกลางดึกขนาดนั้นเลยอะค่ะ
แฟนนุ่มที่อยู่ด้วยกันตกใจ พยายามเรียก เรียกให้ตื่น
สะดุ้งตื่นแล้วก็บอกว่าตัวเองทำอะไรไปไม่รู้
รู้แค่ว่ามีคนมาเข้าฝันชวนให้ไปผูกคอตายที่ใต้ต้นว่า
แล้วก็เดินตามเข้าไป พอถัดมาเริ่มกลัว ก็เริ่มไปหาพระที่วัด
ขอให้พระท่านรดน้ำมนต์ให้ หลังจากนั้นก็ไม่ฝันอีกนะคะ
ส่วนเรื่องต้นว่าตอนนี้ชาวกัมพูชาที่อยู่แถวนั้น
อยากจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตัดทิ้ง
เพราะกลัวว่าถ้าปล่อยไว้จะมีศพต่อไป
ถ้าเป็นที่กัมพูชา มีคนไปผูกคอตั้งแต่คนแรกเขาก็ตัดทิ้งไปแล้ว
อันนี้คนชาวกัมพูชาเขาเล่าให้ฟังนะคะ เขาฟันให้มาเรียกให้ไปผูกคอแบบนี้แหละแล้ว ผู้หญิง มาบอกไม่ได้มาบอกให้ไปผูกมาเรียกนั่นแหละฟันมาเรียก คนที่ฝันนี่เป็นคนไหน ผู้หญิงมาบอกยังไงนะ
ไปกินเหล้าพี่ชายหนูไปกินเหล้าใช่ไหม
แล้วก็ กลับมาประมาณตีสามตีสี่นั่นแหละ
แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ถือสายไปเลยวิ่งไป
ออกจากห้องเลยแล้วก็พี่ชายหนูก็วิ่งไปตาม
แล้วเห็นเขาบอกเขาไม่ตัดอย่างนี้เรารู้สึกไงบ้าง?
ก็รู้สึกไม่สบายใจนะคะ อยากให้ตัดเหมือนกัน

ตัดแบบนี้ตัดเลยตั้งแต่ศพแรกแล้วพี่
แต่นี้ก็หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บทำไม
ซึ่งประเด็นเรื่องการตัดว่าเนี่ยนะคะ
หน่วยงานที่รับผิดชอบก็ยังคงยืนยันค่ะว่า
จะไม่ตัดว่าต้นนี้เพราะว่าถือเป็นทรัพย์สินของทางราชการ
ถ้าเข้าไปตัดโดยภารการก็จะมีความผิดทางกฎหมายทันทีค่ะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะนะคะ
ก็เสนอหลายอย่างเช่นตัดแค่กิ่งไหม
หรือแบบเอาอะไรมาล้อมรั้วไว้ไหม

เพื่อป้องกันคนไปผูกคอตาย